ไทย

เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสิ่งที่ผมสั่งมาให้นี่อร่อยจริงหรือเปล่า

ผมจะได้เจอโค้ชซิโก้นอกสนามฟุตบอลแบบนี้
วันนี้ผมเลยขอพักเรื่องฟุตบอลแล้วมาพักผ่อน
นั่งทานข้าวพูดคุยกันแบบสบาย
เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนั่นเองล่ะครับ
อืมเป็นไง สวยงาม โอ้โหต้องใส่
ปกติมีโอกาสได้มาทานข้าวอะไรแบบนี้ไหมครับ
ถ้าเป็นช่วงเก็บตัวเนี่ยลืมมาได้เลย

แต่เขาบอกว่านักบอลชมทุกคนที่มาออกรายการเรานะว่า
อาหารการกินยุคโค้ชซิโก้เนี่ยพ่อแม่นักบอลยังบอกเลยว่าดีที่สุด
เพราะว่านอกเหนือจากเรื่องการฝึกซ้อมแล้ว
การกินการนอนพักผ่อนเนี่ยหลับนอนเนี่ย

เน้นเรื่องความ สบายใจของนัก เตะใช่ไหม ซ้อมดียังไงซ้อม
ซ้อมดีขนาดไหน ทานไม่ได้นอนไม่หลับจบแล้ว ครับ อืม

ฉะนั้นเราจะมีเมนูคนที่ดูแลเรื่องอาหาร
เช้าเที่ยงเย็น เราต้องให้ถูกปาก ครับ
หมายความว่านักฟุตบอลจะต้องทานให้อร่อย

แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ต้องกังวลนะฮะ
แต่ถ้าทานไม่เต็มที่หรือมีปัญหาเรื่องการกินเนี่ย
จบแล้ว อืม นี่สำคัญมาก
คือหนึ่งถูกปากสองถูกหลักโภชนาการด้วย
ด้วยครับเพราะว่าเรามีนักโภชนาการคอยดูแล
เราจะมีคนเตรียมการสมาคมก็บอกเลยว่าแม้กระทั่งการเดินทาง

สมัยก่อนก็คือเราจะต้องไปเช็คอิน
หิ้วกระโปรงกระเป๋าทุกอย่างเดี๋ยวนี้สมาคมจะมีคน

มีแค่ของส่วนตัวเท่านั้นเองที่เหลือนี่เขาโหลดให้

ปลายทางไม่ว่าจะเป็นที่ซาอุหรือที่ไหนก็แล้ว

ไปรอแล้วก็แจกคีย์การ์ดเข้าห้องนอนรอกระเป๋า
อ่า
คราวนี้ที่บ้านล่ะเมนูตัวเองเนี่ยทำอะไรเป็นบ้าง?

แต่ก่อนนี้ก็คือเป็นคนชอบทำอาหาร

ไม่ว่าจะเป็น ถ้าเป็นส้มตำสบายอยู่แล้ว

ก็จะเป็นพวกแซ่บซะมากกว่านะครับ

ต้มยำ ลาบ ลาบ ทำได้

แต่ภรรยาจะอยู่ต่างประเทศ

อ๋อ อ่าเขาจะทำอาหารฝรั่ง

อาหารไทยทำไม่เป็นแต่เราทำอาหารไทย อ่า เอาเหรอ

ใช่แต่ไปเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียเจ็ดปีเจ็ดแปดปี
เพราะว่าอยู่ที่นั่นก็ต้องเรียนไปด้วยทำกับข้าวไปด้วย
ก็เลยจะติดอาหารออสเตรเลียมาอาหารฝรั่งมา

ใช่เขาจะทำสเต็ก

มักจะเรียกร้องให้ทำบ่อย

คือบางครั้งอาจจะโชว์ฝีมือบ้างแต่ไม่ค่อยบ่อยนะ
ไม่ค่อยบ่อยหมายความว่าก็คือคือปกติคนทานลาบธรรมดาใช่ไหม

แต่ถ้าลาบทอดเนี่ยก็จะเป็นคำ
มีเวลานอกเหนือจากการคุมทีมชาติ

จะให้โค้ชซิโก้โชว์ฝีมือการทำอาหาร
ให้กับท่านผู้ชมได้ชิมกันอย่างแน่นอน
ส่วนตอนนี้ขอเปลี่ยนมาพูดคุยเรื่องแฟชั่น
และไลฟ์สไตล์ในแคมป์ทีมชาติไทยบ้างดีกว่าครับ
เรื่องแฟชงแฟชั่นไปหาช่างแบงค์ตัดผมมายังพูดถึงเลย

ช่างแบงค์เนี่ยเขาเป็นช่างประจำนักบอล

อย่างน้องมาตัดผมทรงแปลกอะไรอย่างนี้

คือเราพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ดี
ถ้าน้องนักฟุตบอลที่เป็นฮีโร่ของเด็ก

ลูกแรกก็คือมันจะต้องประทับใจก่อน
ถ้าทรงผมเรียบร้อยสะอาดสะอ้านเรียบร้อยมันก็ดูดี

วางตัว ให้ดี เดี๋ยวนี้แต่งผมเป็นครึ่งชั่วโมง

เอาเวลาตอนไหนสมมติเราประชุมทีมนี้แต่งกันหรือยัง

ก่อนที่ออกเดินทางต้องเซ็ต สามสิบนาทีชั่วโมงหนึ่งเนี่ย อะไรกันมาหมด
เซ็ตกันมาก่อน ครับ นะฮะ

ครับ มานั่งรอนี่รอมาแล้ว

นะฮะหลายคนอยากรู้โค้ชซิโก้หล่อ

คุณเปิ้ลเองก็ชอบชอบกีฬา
แต่ก่อนคุณเปิ้ลเนี่ยช่วยสมาคมกรีธา คุณ
คุณเปิ้ลเนี่ยเป็นผู้ประสานงานฝ่ายต่างประเทศ

ก็คือต้องการที่จะเขาเรียกโปรโมทนักกีฬาไทย

ก็คือดูใจกันไปเรื่อยแหละนะครับก็
จนมาคลิกตอนที่ไปที่อังกฤษ

แล้วก็คุณเปิ้ลก็ไปช่วยเป็นล่าม
ตอนนั้นอายุอนามก็ประมาณสักยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้ว
ก็คิดว่าเราน่าจะมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝา
ความความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ว่ามันคือเหมือนกับมองตาก็เริ่มรู้รู้ใจแล้ว
อย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมามีอะไรพิเศษไหม?
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนเอาดอกไม้ให้เรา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

พรุ่งนี้เนี่ยพ่อจะคิดแคปชั่น
ผู้หญิงเนี่ยก็สามารถซื้อดอกกุหลาบได้นะ

ใช่วันความรักวันความรักเนี่ยจำเป็นต้องจำเป็นด้วยเหรอต้องผู้ชายแสดงความรัก
ผู้หญิงก็แสดงความรักกับผู้ชายได้ เราแกล้งเฉยๆแต่พอวันจริงเราแกล้ง
วาเลนไทน์ วาเลนไทน์จริงปุ๊บ เรากำลังนั่งกินกาแฟอยู่
เดินผ่านมาปุ๊บ ข้างหลังมาปุ๊บก็มาเซอร์ไพรส์

มาอ่า Happy Valentine's Day แน่ หล่อมาก
นั่นคือความน่ารักล่าสุด นะครับในวาเลนไทน์ที่ผ่านมานั่น ครับ ครับครับครับแต่ ลูกๆก็ทำการ์ดให้
ลูกคนกลางนะฮะ

เพิร์ทก็คือคุณเปิ้ลเนี่ยไปเรียนที่เพิร์ท ออสเตรเลีย

ก็เลยตั้งชื่อลูกคนแรกว่าเพิร์ธ เพิร์ธ

ใจ Pearl ก็เป็นไข่มุกนะ
เขาเรียกว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือไข่มุก
แต่ละคนก็จะมีความหมายแต่สามสิ่งมีความหมายหมดเลย
เลี้ยงลูกสามคนเป็นลูกสาวหมดเลยยากไหมครับ
คือวันนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าพอกลับไปบ้านปุ๊บเนี่ย
พอมีลูกสาวปุ๊บเนี่ยตอนแรกอยากได้ลูกชายนะ
แต่พอมีลูกสาวปุ๊บไม่อยากได้ลูกชายเลย
พ่อมีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชายนะ ครับ
คือเวลามันดื้อมันดื้อมันสุดนะผู้ชายใช่ไหม
เราก็เลยคิดว่าพอได้ลูกสาวปุ๊บเนี่ย

ในฐานะที่เราเป็นโค้ชฟุตบอลได้นำวิธีอย่างนี้ไปกับครอบครัวไหมครับ
แบ่งเวลาหรือว่าการจัดการอะไรเนี่ย มัน ก็ก็ ก็สำคัญที่สุด

คือเราก็แบ่งหน้าที่กันนะ
ก็แบ่ง คุณเปิ้ลทำอะไรยังไงถึงเวลาดูแลลูก
ดูแลภาพรวมว่างปุ๊บเราก็ต้องไปส่งลูก
ช่วงเวลาที่ไหนที่ไม่ได้ไปคุมทีมชาติเราก็จะไปส่งลูกทุกวัน
ไปรับไปส่งนั่นคือหน้าที่ของเราเหมือนกัน
คือยังไงทุกวันต้องมีกับครอบครัว
เราจะไม่ให้พี่เลี้ยงเป็นคนเลี้ยง

คุณเปิ้ลก็คือมีเวลาเต็มกับลูกเลย
มีข้อคิดอะไรอย่างนี้สำหรับแฟนรายการหลายคนไหมฮะ
ที่ต้อง เป็นทั้งคุณพ่อเป็นทั้งมีบทบาทหน้าที่การงานด้วย
ถ้าเราจัดสรรเวลาแบ่งเวลาทุกอย่างมันมันลงเอยมัน

บอกน้องๆอย่างนี้ไงฮะนักบอลน่ะ
ไม่ด้วยด้วยความเป็นวัยรุ่นบางทีนอนดึกเล่นเกมบางที มีกระโดดแคมป์หนีอย่างเงี้ยพี่โก้ทำไง เขาต้องรู้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะเรามีกฎเหล็กอยู่แล้ว เออว่า

คราวนี้มาถึงเวลาเราเครียดบ้างล่ะ
เราเครียดกับเรื่องงานกับเรื่องเกม
เราก็เครียดคุณลูกคุณภรรยาได้มีโอกาสเข้ามา
ส่วนใหญ่เรารู้อยู่แล้วว่างานงานทำงานเพื่อประเทศชาติเนี่ย
มันจะมีความเครียดโดยอัตโนมัติของมันอยู่แล้ว

คลายหมายความว่าเราเครียดเรื่องอะไร
งานทุกงานมีไหมที่ไม่เครียด

ถ้าเราอยู่กับฟุตบอลถ้าเราเครียดหรือกลัวมัน

เราเป็นคนมีหัวใจเราต้อง control ลูกบอลที่ไม่มีหัวใจ ให้

ถ้าเราคอนโทรลได้ ทุกอย่างก็ สำเร็จได้
นั่นคือวิธีลดความเครียดแล้วก็
กำจัดความเครียดตรงนี้นะครับโค้ชซิโก้
โอ้โหได้อะไรมากมายทีเดียวนะฮะลึกซึ้งมาก
วันนี้นะฮะเห็นอยู่ใกล้กันอย่างนี้นะครับ

จะมีอะไรมาถามโค้ชทีมชาติไทยอย่างซิโก้ครับ

ถามว่าทำไมพี่โก้ต้องใส่เบอร์สิบสาม
ลูกโมงที่สิงคโปร์นัดชิงชนะเลิศกับพม่าซีเกมครั้งที่

เกิดอะไรขึ้นช็อตนั้นเนี่ยลือกันมาจนถึงทุกวันนี้ฟลุกหรือเปล่า